ส่วนกรุงเทพวิกฤตเตียงยังคงดำเนินต่อไปนะ
ถึงแม้ว่าหมอหนูบอกว่าต่อไปนี้จะไม่มีผู้ป่วย
รอรอที่บ้านแล้วรอจนตายที่บ้านเนี่ยนะคะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะตามจังหวัดต่างเนี่ย
เขาอ้าแขนรับเลยบอกว่ากลับบ้านเรารักรออยู่
ใครที่อยู่กรุงเทพมาทำงานกรุงเทพ
แล้วมีภูมิลำเนาอยู่ตามจังหวัดต่าง
ถ้าเกิดว่าท่านติดโควิดตรวจแล้วติดโควิด
กลับบ้าน มีคนมารับแบบกลับถูกกฎหมายนะคะ มีคนมารับ

คือโคราชบ้านเราโคราชบ้านเอง

เป็นรถตู้ของอบจจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
มารับครอบครัวของผู้ติดเชื้อโควิด๑๙

รับกลับไปรักษา ตัวที่ โรงพยาบาลเสริงสาง ครับนั่งประจำที่เลยครับ
อำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
นี่เขาเรียกว่าโครงการโคราชพร้อมนะคะ

ครอบครัวนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นคู่สามีภรรยา
แล้วก็มีลูกชายอีกสองคน
คนเป็นพ่อไปตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้ามาแล้วสี่วัน

ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอผลตรวจ
ซึ่งก็ไม่มีที่กักตัวรองรับนะคะ

กลับบ้านเกิดคือที่จังหวัดโคราชนั่นเองนะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นเคสแรกของ

ส่งรถตู้มารับผู้ป่วยแบบนี้นะคะ

นี่คือบรรยากาศของโคราช
ที่ส่งรถตู้มารับคนที่ปฐุมธานี

กลับบ้านเรารักรออยู่นะคะ

ภารกิจคือสมาคมกู้ภัยข่าวภาค

แล้วก็กลุ่มเสี่ยงสูงที่ไม่มีสถานกักตัว

คนกำแพงเพชรไม่ทิ้งกัน
รับกลับบ้านมารักษา

รวมทั้งหมดสี่รายจากกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล

อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะแต่ว่ามาติดโควิด

ถ้าเกิดว่าท่านต้องการกลับบ้าน
ไปรักษาตัวต่อที่บ้านนะคะ

ทีนี้ดิฉันไปดูข้อมูลล่าสุดค่ะ

พร้อมรับคนที่มาทำงานที่กรุงเทพ

กลับบ้านเนี่ยลองดูนะคะมีจังหวัดไหนบ้าง

แล้วก็สุรินบางอำเภอเพชรชบูรณ์
แล้วก็จังหวัดเลยนะคะ

ไม่ใช่ค่ะ มีบางจังหวัดนะ